คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้กับอาจารย์สุภาพขี้ขจายนะฮะ
แม้คอรมอเศรษฐาหนึ่งจะมีหน้าตาออกมา
บางคนก็กองเชียร์บอกว่าก็หล่อเหลาแล้ว
กองเชียร์บางคนบอกหน้าตาขี้เหลจัง
แต่เรื่องของการที่จะต้องแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน
นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ต้องรอคอรมอคณะรัฐมนตรีเข้ามาแก้ไข
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญ

ผมขีดเส้นใต้บอกมาสองสามครั้ง
ว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่มีเวลาฮันนีมูล
ไม่มีช่วงเวลาของความชื่นมื้น
ถ้าเป็นมวยไม่มีเวลาจะรำมวยไหว้ครู
ระฆังยกแรกแก๊งต้องเดินลุยทำคะแนนทันที

ความเดือดร้อนของชาวบ้าน รออยู่เยอะมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง

เพื่อมาชดเชยกับความรู้สึกของคน
ที่เขามีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับรัฐมนตรีบางคน
ความรู้สึกไม่ค่อยดีกับภาพลักษณ์กับรัฐมนตรีบางคน
ที่เขาเห็นว่าไม่เหมาะสม
ฉะนั้นการเร่งทำงานเนี่ย
มันจะทำให้ชดเชยกับเรื่องเหล่านี้ได้
แต่ว่าดูลีลาท่าทางของนายกเศรษฐา

ก็ดูจะทันใจอยู่นะครับ
อย่างวันนี้ก็มีหัวข่าวว่า
ถกคอรมอนัดแรก
ลดทันทีค่าไฟค่าน้ำมัน
หัวข่าวที่ตามมาบอกว่าเศรษฐาโชว์
เรียกสุพัฒน์พงศ์ไปหารือ

นี่เป็นประเด็นที่ประชาชนคอยอยู่จริงครับ

ยาจกเศรษฐีไม่มีใครไม่เดือดร้อน

ฉะนั้นถ้าเร่งแก้เรื่องนี้ให้ได้
คอรมอประชุมนัดแรกออกมา

ดูความเหมาะสมว่าจะลดราคาลงมา

มันขึ้นพลวดพลวดพลวดขึ้นเยอะ
ฉะนั้นเวลาลงลดราคาลงมา
ก็ต้องลดในอัตราที่เหมาะสม

ต้องลดในอัตราที่พอสมน้ำสมเนื้อกับตอนที่ขึ้น
นี่ นี่เรื่อง เรื่องค่าน้ำ
เรื่องค่าไฟค่าพลังงาน
ทีนี้ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย

หน้าตาของรัฐมนตรีที่เป็นข่าวอยู่วันสองวันนี้

เพราะว่าประเด็นเรื่องของรัฐมนตรีเนี่ย
มันถูกเขย่าขึ้นมาเมื่อวานนี้

อย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ท่านก็ออกมาเสรีจวกจัดคอลโลมอ

เหมือนหมาแย่งชามข้าว

โดนหางเลขกันหลายคน

ว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
พอแห่ขาเข้ามาจะเป็นรัฐมนตรีโดนแล้ว

ขัดคุณสมบัติเคยติดคุก

รองวิศนุท่านมาบอกว่า
วิศนุชี้พิชิตไม่เข้าข่ายต้องห้าม
เพราะคดีผ่านไปเกินสิบปีแล้ว
ท่านบอกว่าที่เคยถูกจำคุกเนี่ย
คดีละเมิดอำนาจศาล
ไม่รู้ว่านายพิชิตจะเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะเลขาคอรมอยังไม่ได้รายงาน
แต่หากเป็นกรณีเรื่องขาดคุณสมบัติ
นายพิชิตได้มาบอกว่ามีข้อกล่าวหาตอนแรกเรื่องทุจริต
แต่สุดท้ายอายการสั่งไม่ฟ้อง
แล้วที่ลงโทษเป็นเรื่องการละเมิดอำนาจศาล
โดยคดีเกิดขึ้นในช่วงปีห้าสอง
มันผ่านมาสิบปีแล้วจึงไม่เข้าลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
แต่ถ้าหากถูกจำคุกและพ้นโทษไม่ถึงสิบปี
เป็นไปไม่ได้นี่มันเกินสิบปีแล้ว
แต่ว่ามุมมองของอดีตกรกต
สุทธิยากร สมชัยจี้เปลี่ยนตัวพิชิต
เคยติดคุกเข้าข่ายคุณสมบัติ
นี่อาจารย์สมชัยเห็นไม่ตรงกันอาจารย์กับอาจารย์วิษณุ
ก็เลยกลายเป็นปัญหาว่า จะเอายังไงแน่

ท่านบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้น ถ้าหัวหน้าพรรคเห็นว่ามันยุ่ง
และไม่อยากไปตายเอาดาบหน้า จะถอนเสียก่อนก็ได้
นี่ ทางออกตัวคุณวิชิตเองก็ออกโรงโต้ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วน
ใครทำอะไรพูดอะไรให้เกิดความเสียหายก็จะดำเนินคดี
ว่าที่รัฐมนตรีอีกคนหนึ่งที่ตกเป็นข่าว คุณชาดาไทเศษ
เมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกโรงเลยครับ หนูป้องชาดา ไม่ทำผิด
กฎหมายแน่นอน คุณอนุทินบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐาน
ตนไม่เคยเห็นว่านายชาดาทำผิดกฎหมายหรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมใด
เวลาที่อยู่ที่อุทัย คุณชาดาลงพื้นที่พบชาวบ้าน
ทำตัวกลมกลืน แล้วต้องไปถามคนอุทัยว่านายชาดาเป็นคนยังไง
มั่นใจว่าคนอุทัยธานีต้องตอบเป็นคนที่ดี รับใช้ประชาชนและเสียสละ
แล้วตอนที่ตอบคำถามนักข่าว ช่างภาพก็ มือไวหน่อยครับ
จับภาพใบหน้าของคุณอนุทิน กลายมาเป็นภาพหน้าหนึ่งนี่

ภาพนี้ มาถึงว่าที่รัฐมนตรีศึกษาธิการ
ก็สังกัดภูมิใจไทย พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
อันนี้ก็ถูกมองว่าผิดฝาปิดตัว เพราะเป็นตำรวจมาทั้งชีวิต
ไม่มีประสบการณ์ด้านบริหารการศึกษา ประเด็นนี้พอนักข่าวถามคุณอนุทิน
ก็ย้อนถามว่าเอาแล้วผมล่ะ ผมมีประสบการณ์เป็นหมอหรือเปล่าล่ะ
ความหมายคือถึงไม่ได้เป็นหมอ ก็เข้ามาบริหารกระทรวงสาธารณสุขได้
อีกคนหนึ่งรองนายกพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
พลตำรวจเอกพัชรวาทเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ช่วงนั้นคนตายเจ็บเยอะจึงถูกดำเนินคดี
คณะกรรมการปปชชี้มูลความผิดว่าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
แต่เนื่องจากเป็นผบตร.
พลตำรวจเอกพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็เลยมาออกคำสั่งให้ยกโทษให้
แต่ตนถามว่ายกโทษให้ ความผิดยังอยู่หรือไม่
นี่คือตัวอย่างเส้นทางอันโครครา
ของว่าที่รัฐมนตรีหลายคน
ก็เป็นภาวะของรัฐบาลที่เริ่มต้นด้วย
ทุนที่ต้นทุนที่ติดลบ
ก็เป็นปัญหาให้รัฐบาลนี้ต้องเริ่มด้วยการทำงานชดเชยอย่างที่ว่า
เร่งสร้างผลงานเร่งแก้ปัญหาให้ประชาชนเห็นผลงานโดยไวที่สุด
ผมเห็นปฏิทินการทำงาน ของคุณเศรษฐาวันต่อวันแล้วเนี่ย
ผมเข้าใจว่าท่านก็รู้สึกว่าอย่างนี้แหละ

นี่บ่ายวันนี้ก็ก็จะไปหาข้อมูลพ่อค้าแม่ค้า
ตามตลาดนัดเมืองไทยพัฒระถนนรัชดา
ว่าเดือดร้อนอะไรกันตรงไหนยังไง
แล้วถ้ามีผลงานที่ฉับไว ก็มาชดเชยกับความรู้สึกที่ว่าได้
ผมวกกลับมาเรื่องประเด็นค่าน้ำค่าไฟอีกทีหนึ่ง
ที่บอกว่าประชุมนัดแรก จะพิจารณากันเรื่องนี้

และที่บอกย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่า

ตอนลงต้องลงให้สะสมกัน

ฉะนั้นตอนลงอย่าลงเป็นพิธีไม่ได้
ถัดมาที่ฝากไว้และเป็นห่วงกันมาก
เกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาของเรา
ช่วงเวลาที่ผ่านมาลำบากสุด
น้ำมันแพง ค่าไฟแพง
ค่าปุ๋ยเนี่ยแพงไปเป็นเท่าตัว
ผลพวงจากยูเครนกับรัสเซียถล่มกัน
ปุ๋ยเข้ามาบ้านเราไม่ได้

ความหวังเขาอยู่ตรงที่ว่า
หนี้สินที่มันล้นพ้นตัวอยู่ทุกวันนี้
หันซ้ายก็เจอนี่หันขวาก็เจอนี่
ทำยังไงที่จะทำให้ได้เหมือนที่หาเสียงไว้ครับ

หรือพักทั้งต้นทั้งดอก

ผู้จัดการใหญ่ธนาคาร

ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องร้อนทั้งนั้น
เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องเร่งทำ
ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้เลือกตั้งมาเก้าปี

ต้องได้รับความหวังจากคน
มากกว่ารัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติ

ฉะนั้นเราก็จะต้องติดตาม
การทำงานของรัฐบาลนี้

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ